พี่อ้ำพัชราภาของเราเนี่ยหลายคนได้เห็นความแซ่บความ ซี้ด ค่ะ
ชุดว่ายน้ำแต่ละวันเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่ซ้ำแบบกันเลย

รูปนี้น่ารักมากอะเล่นลิ้นหลอกลิ้นปิ้นตานะคะ
ซึ่งจะบอกว่าจริงสกรูปนี้ดิฉันตั้งใจทำ
เพราะว่าอยากให้ดูรูปสวยของคุณอ้ำเก็บตกจากเมาดีฟ

เพราะว่าฉันสงสัยพี่ยุ้ยป้าป้าทำงานอยู่วิกหมอชิด

ว่าเห็นพี่อ้ำพัชรภาสวยแบบนี้เนี่ยเขาแตะหลักสี่แล้วนะ

แล้วจะบอกว่าชุดว่ายน้ำที่เห็นใส่เนี่ยคือเป็นอภินันทนาการ
ก็คือแบบว่าโอ้โหแบรนด์ดังเอาให้ใส่คุณผู้ชม
เห็นชุดสีขาวไหมตัวแรกอะค่ะคือสองแส

คุณผู้ชมอะนี่ดูชนงชาแนลว่ากันไป

เราก็เลยไปถามว่าทำไมช่วงนี้คุณอ้ำพัชราภาถึงมี

เด็กเข้ามาผัวพันตลอดนี่กัญชลัดก็ไปด้วยไง

เขาบอกว่าเนี่ยนะคะคุณต๊อกแต๊กเนี่ยเจียดคิวทองมาทำนายดวง
ให้เราฟังว่าคุณอ้ำเนี่ยดวงนางพญา
ดังนั้นผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยจะมีมาตลอดเลยค่ะคุณ
แต่ว่าด้วยความว่าดวงคุณอ้ำเนี่ยเป็นนางพญาก็ต้องเป็นผู้นำผู้ชายเท่านั้น
แต่ดวงนางตอนนี้ค่ะหนุ่มอายุน้อยกว่ามาวินแน่นอน
เพราะว่ารู้จักวางตัวเข้าอกเข้าใจเอาใจใส่

แต่หลังจากนี้หมอดูบอกว่าถ้าคุณอ้ำมีความรักจะดีมากแล้วก็ราบรื่นด้วยนะคะ

โอ้โหแล้วส่วนพี่กึ้งเฉลิมชัยก็ยังไม่ไปไหนอันนี้หลานเขานะ
คือพี่กึ้งเนี่ยก็โสดแล้วโสดอีกโสดรอใครก็ไม่รู้
น่ารักนะคะก็รอดูแล้วกันนะคะได้แต่ยิ้มแทนคุณอ้ำพัชราภาเพราะคุณต๊อกแต๊กเขาทักแล้วนะคะว่า
ดวงน่าจะปังความรักน่าจะมาส่วนพี่กึ้งติดชั้นไว้นะคะว่าจะให้สัมภาษณ์ยังไม่สัมภาษณ์เลยนะคะ
Exclusive เนี่ยค่ะแต่อ้ำต้องยอมรับกราบนางจริงนะ
เดี๋ยวคราวหน้าฝากพี่แจ๊คไปถามพี่อ้ำหน่อยละกันว่าหมอดูบอกมาแบบนี้ว่าจะมีดวงแบบว่าเออเด็กต้องมีการอุปถัมภ์อะไรอย่างนี้
พี่อ้ำจะเห็นด้วยดีงามหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจราจรกลางจะถามให้นะจ๊ะ